ทีนี้มาดูประเด็นร้อนทางด้านการเมืองกันหน่อยนะคะ
ผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ

เพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ สิบสาม ตัวแทนสสภาคใต้
รวมถึงตัวแทนของสอสออีสานตอนบน
เขาออกมาประสานเสียงเรียกร้อง
เรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร
เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน่อย
คุณทัศนัยโปรดช่วยดิฉันหน่อยค่ะ
อ่านให้ไหม ด้ามขวานแพ่นกระบานบิ๊กพลังประชารัฐ เชิญค่ะ
รายรัฐมนตรีมีหวังศูนย์พันแน่
อันนี้คุณนิพันธ์สิริธร

เตือนสติใช่ไหมเตือนสติใช่ไหม เตือนสตินิดนึง
เป็นการพูดของคุณนิพันธ์สิริธรสสจังหวัดตรังนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าตัวแทนของสิบสามสส
ภาคใต้ พักพลังประชารัฐ

มีหวังศูนย์พันแน่หมายถึงพักพลังประชารัฐนะ
คือเป็นกลุ่มด้ามขวาเนี่ยเขาบอกเขาขู่ถอนตัว
ใช่แต่ว่ารอดูเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย
เขามีการออกมากำหนดท่าทีนะคะ
เมื่อวานยกพลเข้ากรุงเทพมหานคร
ไปกันที่ทำการพักของ
พลังประชารัฐในส่วนของกรุงเทพนะ

ถนนพิชัยนี่นะคะยืนกันเป็นแถวแบบนี้ค่ะ
ออกมาเมื่อวานเขาบอกว่าการออกมาแบบนี้
ไม่ใช่การตีรวนไม่ใช่เป็นการตีรวน

แต่ที่ออกมาเนี่ยอยากให้ผู้บริหารของ
พลังประชารัฐให้ความสนใจ
เห็นความสำคัญกับการเสนอชื่อ
ตัวแทนสสสิบสามคนในภาคใต้

อันนี้เขาหมายถึงพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
คือเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เขามีการเสนอชื่อของ
พลเอกอากนิตหมื่นสวัสดิ์เพื่อนเตรียมทหารรุ่นสิบสอง
เป็นตัวแทนของกลุ่มสิบสามสสภาคใต้

ให้ไปทำงานในตำแหน่งบริหาร
แต่ปรากฏว่าพลเอกอากนิตหมื่นสวัสดิ์ท่านไปเป็นสวไง
เสนอชื่อท่านนี้แหละให้เข้ามาอยู่ในตำแหน่งบริหาร
ปรากฏว่าพอโผล่คณะรัฐมนตรีออกมา

ทีนี้ก็เลยออกมาเรียกร้องนะคะบอกว่าอยากให้ตัวแทนกลุ่ม
ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานในตำแหน่งบริหาร
ก็คือไปเป็นคณะรัฐมนตรีนั่นแหละ
บอกเลยนะคะบอกว่าจริงก็ไม่ได้สนใจหรอกนะ
ว่าจะได้กระทรวงไหนได้ตำแหน่งไหน
แต่อยากให้ได้ไปอยู่ในตำแหน่งบริหาร
เพราะว่า สิบสาม สสภาคใต้ในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐ
ก่อนหน้านี้เขามีการไปสัญญิงสัญญากับประชาชนในพื้นที่

ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เป็นตัวแทนในตำแหน่งบริหาร
นั่นแปลว่าเขาก็อาจจะไม่สามารถขับเคลื่อน
เรื่องของงานบริหารที่ไปสัญญากับประชาชนในพื้นที่ได้
แต่ว่าตำแหน่งไหนก็ได้กระทรวงไหนก็ได้อย่างนี้หรอ ใช่

คือตอนดิวน่าจะมีการให้คำมั่นสัญญากันไว้แหละ
รับปากไว้ว่าถ้าเกิดว่ามาอยู่ด้วยกันจะให้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้
แหมตอนจะขออะไรก็ได้

แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าจำนวนคณะรัฐมนตรีมันมีจำกัดจริงสามสิบห้าคน
คุณคิดดูดีว่าสัดส่วนสสกี่คนถึงจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีมาหนึ่งตำแหน่ง
ทีนี้เขาก็มาทวงถามอย่างที่คุณบอกไปสัญญิงสัญญาอะไรกันไว้
อันนี้เป็นเรื่องใต้โต๊ะเราไม่อาจทราบได้

ตัวแทนจาก สิบสาม สส พรรคพลังประชารัฐกลุ่มด้ามขวาน
ก็คือรองศาสตราจารย์ดรรงบุญสวยขวัญ

เมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็พูดคุยสัมภาษณ์
ท่านเองก็ยืนยันบอกว่าการเสนอชื่อของพันเอกสุชาติเนี่ย

ถึงไม่ได้ตำแหน่งก็จะสนับสนุนการทำงานของพักพลังประชารัฐต่อไปอยู่แล้ว

แต่ในใจคิดอะไรเราไม่ทราบ

เมื่อถึงเวลาของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
พี่น้องที่เลือกเรามา สิบสาม คนทั้งภาค
แล้วก็ คิดเป็นคะแนนก็หนึ่งล้านกว่าคะแนนเนี่ย
เขาก็ต้องการเห็น นะครับ
ตัวแทนของพวกเขาเข้ามามีส่วนร่วม
ในการบริหารตรงนี้
เพื่อจะได้ขับเคลื่อนนโยบายที่ได้ หาเสียงไว้ นะครับ
แล้วก็เพื่อที่จะได้พัฒนาภาคใต้ตามที่เขาคาดหวังไว้ นะครับ
วันนี้เรามาเปิดกลุ่มนะครับ
ที่ทำการกลุ่มด้ามขวานไทยนะครับ
ก็ เพื่อที่จะร่วม ทำงาน

ในการพัฒนาประเทศ ต่อไปนะครับ
แล้วก็เพื่อให้ทุกฝ่ายได้ได้รู้ว่าเราเรามีกลุ่มนี้อยู่นะครับ
นี่ก็เป็นซุ่มเสียงจากตัวแทนของ สิบสาม สสภาคใต้
ในส่วนของพักพลังประชารัฐเองนะคะทีนี้
มาดูอีกหนึ่งส่วนก็ยังคงเป็นสอสอของพรรคพลังประชารัฐแหละค่ะ
คนนี้ค่ะคุณผู้ชมเอกราชช่างเหลานะคะ
เป็นตัวแทนจากภาคอีสานตอนบนสสภาคอีสานตอนบน
เมื่อวานเขาก็มีการออกมาพูดถึงให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าแม้ว่าผู้ใหญ่ในพักพลังประชารัฐ
ยังไม่ได้หล่อแพร่กลุ่มสอสออีสานตอนบน
แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้มีการมอบหมายให้ใคร
มีส่วนร่วมในการบริหารงบประมาณและขับเคลื่อนนโยบายของพรรค
ตามที่มีการรับปากกับประชาชนไว้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
เขาก็เลยออกมาทวงถามสัญญานะคะ
ทีนี้คุณเอกราชก็พูดถึงน่าสนใจ
เขาบอกว่าจริงแล้วในส่วนของภาคอีสาน
มีทั้งสิ้น สิบห้า จังหวัดใช่ไหมหมายถึงภาคอีสานตอนบนนะ
จังหวัด๑๑๖เขตได้สอสอมาสิบเอ็ดคน
แต่เหตุฉะไหนเล่าไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีสักกระทรวง
ให้เขาได้มีโอกาสเข้าไปนั่งตำแหน่งบริหาร
เมื่อวานเนี่ยเขาบอกเลยนะคะเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
เพราะว่าผู้ใหญ่ในพักมองข้ามกลุ่มสอสออีสานตอนบน
โดยไม่ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนงานในภาคอีสานตอนบน
ขณะที่ทางกลุ่มบอกว่าหากไม่ได้ตำแหน่งด้านบริหาร
เช่นรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการ
รวมถึงตำแหน่งบริหารอื่นก็คงไม่สามารถขับเคลื่อนงาน
ตามที่ได้มีการหาเสียงกับประชาชนได้

สอสอมีหน้าที่หลักสองอย่างคือ
ออกกฎหมายกับตรวจสอบกฎหมาย
สอสอไม่มีหน้าที่ในการนั่งตำแหน่งบริหาร
ตำแหน่งคณะรัฐมนตรีเพื่อบริหารประเทศ

เพราะฉะนั้นตัวแทนสอสออีสานต้องได้นะ

ของคุณเนี่ยคือฝากฝั่งที่มาทวงใช่ไหม
ของผมมีคนมาตอบแทนบิ๊กตู่
มีความเคลื่อนไหวจากอดีตแก่นำกปปศ.
ทางด้านของนายสกลทีพัทยกุล
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ออกมาโพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊ก
บอกว่าลุงตู่น่าจะทวงบ้าง
ว่าถ้าไม่มีผมเนี่ยพวกคุณจะมานั่งหน้าสลอนกันแบบนี้หรือ

เลิกทวงได้แล้วแยกย้ายลงพื้นที่ทำงาน
แท็กรักประชาชนจริงกันบ้างอย่าเล่าหรือ
อันนี้ก็เป็นการแบบเหมือนมาช่วยบิ๊กตู่ตอบ
เห็นเงียบความในใจเพียบเหมือนกันนะ เออนะฮะ
และทีนี้นายสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำพักพลังประชารัฐเอง
ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเหมือนกัน

พยายามจะสร้างประเด็นทางการเมืองให้สังคมเข้าใจว่า
การจัดสรรคณะรัฐมนตรีที่ยังไม่ได้ข้อยุตินี้เนี่ย
มีกลุ่มสามิตรนั่นแหละที่เป็นตัวปัญหา
เขาบอกเลยนะว่าโอ๊ยไม่เคยเข้าไปต่อรองตำแหน่งอะไรกับใครทั้งนั้นแหละ
ตัวเองจะได้ทำงานตรงไหนไม่รู้เหมือนกัน
แต่พร้อมทุกที่ทำงานได้ทุกตำแหน่ง
ขอให้การตั้งรัฐบาลเป็นหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์ก็แล้วกัน
อย่าให้มีความพยายามกวนโครนในน้ำจนทำให้น้ำขุ่น

อย่ากวนโครนในน้ำจนทำให้น้ำคุณ
เพราะนักการเมืองที่ดีเนี่ยต้องมีความจริงใจทั้งต่อหน้าและรับหลังประชาชนนะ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
เพื่อประสานกับประชาชนนักวิชาการภาคส่วนต่าง

เมื่อวานเขาบอกเลยนะเดินหน้าทำสองอย่างก็คือ
หนึ่ง แก้ไขรัฐธรรมนูล
สอง ตรวจสอบคุณสมบัตินายกรัฐมนตรี

หัวใจสำคัญมันก็อยู่ที่กฎกติกาที่ถูกร่างขึ้น
โดยฝ่ายผู้มีอำนาจเดิมเนี่ยได้สร้างปัญหาให้เกิดขึ้น
สองก็คือเรายังคิดเรื่องที่จะทำกิจกรรมร่วมกันอีกหลายเรื่อง
เช่นเรื่องการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
การตรวจสอบคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี
การตรวจสอบคุณสมบัติสว.

บัตรสสด้วยกันทั้งหมดนะครับ
รวมถึงอีกหลายๆกิจกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นได้
อาทิเช่น การเลือกตั้งท้องถิ่น
หรือ เรื่องราวต่างๆที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์
ในการที่ฝ่ายค้านจะสามารถมีกิจกรรมร่วมกันได้
ทางด้านนายประสานมริคพิทักษ์อดีตกปปศนะฮะ
เรียกร้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ควรนำผู้ที่มีคดี
ที่อยู่ในชั้นปปชมาเป็นมาเฟียท้องถิ่น

เพราะว่าคนเหล่านี้จะกลายเป็นตัวถ่วงนะฮะทำให้รัฐบาลนั้นมีแผล
แทนที่จะเดินหน้าทำงานเพื่อบ้านเมืองก็กลับต้องมาคอยปกป้องคนของตัวเอง
โพสต์แรงเหมือนกันนะเรียกบอกอย่าเอาคนผีมาทำงานนั่นแหละฮะ
แล้วก็จึงขอพิจารณาให้ดี
หากยังใช้คนเหล่านี้รัฐบาลก็ต้องยอมรับเสียงแรงเสียดทานที่จะเกิดขึ้นให้ได้
ส่วนประชาธิปัตย์ค่ะนายจุรินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพักบอกว่า
ส่งรายชื่อรัฐมนตรีในโคต้าของพักให้นายกรัฐมนตรีแล้ว
ส่วนกระแสท้วงติงรายชื่อของนายสาธิตปิตุเตชะ
ที่ถูกส่งสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยคุณสมบัติ
แล้วก็นายนิพนธ์บุญญามณีที่มีข้อกล่าวหาทุจริตในการทำหน้าที่
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่อยู่ระหว่างการไต่สวนของปปช.
เนี่ยนายจุลินก็ตอบโต้บอกว่า
ก็เป็นหน้าที่ของท่านนายกแหละที่จะตรวจสอบคุณสมบัติ
แต่ในส่วนของพักเนี่ยมีมติพิจารณากันไปหมดเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการพิทักษ์
องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยออกมาเรียกร้อง
บอกว่าให้พลเอกประยุทธ์ตรวจสอบรายชื่อคณะรัฐมนตรี
ที่มีโผล่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะโดยเฉพาะคุณนิพนธ์บุญญามณี
ซึ่งได้มีการก่อนหน้านี้ได้มีการตรวจสอบถูกตรวจสอบใช่ไหม

สองเรื่องหลักด้วยกันเจ้าตัวออกมายืนยัน
บอกว่าไม่เคยมีการทุจริตแล้วก็ไม่เคยทำให้เสียงบประมาณแผ่นดิน
โครงการแรกก็คือโครงการประมูลซื้อรถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์
ชนิดสิบล้อสองคันวงเงินห้าสิบสองล้านบาท
เรื่องนี้คุณนิพนธ์บอกว่าได้มี หนังสือระงับการจ่ายซื้อเงิน
เงินซื้อเนื่องจากว่ามีข้อเรียกร้องความไม่โปร่งใส
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโครงการจัดซื้อจัดจ้างรถอุบัติเหตุ
ฉุกเฉินแพงเกินจริงคันละ ห้าจุดเจ็ด ถึง หก ล้านบาท
ก็เป็นไปตามราคาตามบัญชีนวัตกรรมของกรมบัญชีกลาง
เพื่อยกระดับมาตรฐานของรถพยาบาลก็ออกมาชี้แจงว่า
จริงแล้วคุณสมบัติของตัวเองก็ยังเหมาะสมที่จะนั่งเป็น
ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่นเอง
นะคะ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลก็รอนายกล่ะค่ะ นะฮะ
เคาะคนสุดท้ายนะครับ